ไปดูที่บุรีรำหน่อยนะคะคุณพ่อท่านหนึ่งเนี่ย
วัยหกสิบเก้าแล้วจะเจ็ดสิบแล้วพี่อุ๋ย
จู่ก็ออกมาร้องขอความเป็นธรรมบอกว่าลูกสาวเนี่ย
ไปไล่ภรรยาใหม่ของคุณพ่ออายุสามสิบสามปีนะภรรยาใหม่
ไปไล่ภรรยาใหม่ของคุณพ่อเนี่ยออกจากบ้าน ทั้ง ครับ
ทั้งที่ภรรยาใหม่ของคุณพ่อนี่แหละเป็นคนดูแลคุณพ่อ
คอยหาข้าวหายาให้กินคุณพ่อเป็นโรคประจำตัวหลายโรค
ทีนี้พ่อก็ตั้งคำถามว่าไอ้การกระทำแบบนี้
การที่ลูกสาวมาไล่ภรรยาใหม่ของพ่อออกจากบ้านเนี่ย
คือเหมือนแบบเหมือนฆ่าพ่อทางอ้อมนะคะ

ใช่ค่ะ
ไปดูคลิปเหตุการณ์หน่อยนะคะคุณผู้ชม

ลูกสาวทำกับพ่ออย่างนี้ก็เหมือนกับ

ว่ายาแต่ละวันนี้ต้องกินไม่มาก

คุณพ่อ ร้องไห้แล้วก็ตัดเพาะแบบนี้ค่ะ
คุณพ่อท่านนี้ชื่อว่าคุณสำรานนกไทยสงอายุ หกสิบเก้า ปีแล้วนะคะ
แล้วก็ท่านเป็นอดีตประธานสภาอบตในพื้นที่
อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรำค่ะ

ไม่ได้มาคน เดียว นะคะมา พร้อมกับภรรยาใหม่ของคุณพ่ช่วงเช้า ทราบว่าพ่อนี้ก็
ชื่อว่าเบญญาภาอุ่นพักอายุสามสิบสามปี
คุณพ่อเล่าบอกว่าถูกนางนงเยาอายุสี่สิบสี่ปี
นงเยาเป็นลูกสาวคนโตของคุณพ่อ
จ้างทนายความทำหนังสือขับไล่
ภรรยาใหม่ของพ่อก็คือคุณเบญญาภาให้ย้ายออกไปจากบ้าน

คุณเบญญาภาอยู่กินกับพ่อมาเกือบสิบปีแล้วนะคะ
สร้างอยู่บนเนื้อที่สองไร่สองงานหกสิบสี่ตารางวา
แต่เป็นชื่อของลูกสาวคนโตนะคะเป็นเจ้าของ
พ่อนี่แหละเป็นคนยกให้เอง
แต่ทำหนังสือมาขับไล่ภรรยาใหม่ของ

หนังสือเนี่ยลงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
พ่อบอกว่าตอนนี้เดือดร้อนอย่างหนักเลยนะคะ
ลูกสาวไม่จ่ายค่าไฟมาสามเดือนแล้วอะ
ถูกการไฟฟ้าแจ้งเตือนว่าจะตัดไฟ
รวมถึงไม่จ่ายค่าเลี้ยงดูพ่อเดือนละ สามพัน บาท

เพราะพ่อตอนนี้เงินประทังชีวิตคือจากไหนรู้ไหมคะ ครับ
เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละหกร้อยบาท

ที่ดินแปลงนี้นะคะพ่อบอกว่าพ่อเป็นคนโอนให้ลูกสาวคนโตตั้งแต่ปี สองพันห้า
เพราะลูกสาวเนี่ยตอนนั้นก็เข้าใจตอนนั้นคือที่บ้านเดือดร้อน
ลูกสาวคนนี้ลูกสาวคนโตเนี่ยเป็นคนไปถ่ายถอนที่ดิน
มาจากนายทุนที่ไปจำนองเอาไว้
แต่หลังจากที่ถ่ายถอนแล้วก็เคยพูดกับลูกไว้ว่าเดี๋ยวจะแบ่งที่ดินตรงนี้เป็นสามส่วนนะ
ให้ลูกสาวสองคนคนละหนึ่งไร่ส่วนที่เหลือสอง สองไร่กับอีกหกสิบสี่ตารางวา
พ่อจะเก็บไว้อยู่อาศัยบ้านปลายชีวิต
ต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ลูกสาวเนี่ย ก็ไปโอนต่อให้กับลูกสาวอีกคนด้วย
ทีนี้พอมีปัญหาไม่พอใจกันระหว่างพี่น้องเนี่ยจู่ก็จะมาขับไล่ภรรยาใหม่พ่อ
ก็ไม่ต่างอะไรกับการไล่พ่อด้วยแบบนี้นะคะ
เพราะทุกวันนี้ก็มีแต่ภรรยาใหม่เท่านั้นแหละที่คอยดูแลพ่อยามเจ็บป่วย
จัดหายาโรคเกาโรคหัวใจให้กิน
เหมือนลูกเนี่ยอยากปล่อยให้พ่อตายนะคะ
พ่อพูดถึงขั้นนี้เลยถ้าไล่ภรรยาใหม่ก็เหมือนกับว่า
ลูกอยากปล่อยให้พ่อตายเพราะฉะนั้นอยากขอความเห็นใจว่าไอ้ลูกสาว
การกระทำของลูกสาวแบบนี้คือทำไม่ถูกต้องอะค่ะ
ควายอยู่สองตัวเขาก็เอาควายเข้าบ้านเข้าอะไรหมด
ปิดประตูบ้านที่อยู่เขาปิดไฟปิดอะไร
พ่อจะใช้งานอะไรก็ลำบากนะครับ
ก็ถามว่าทำไมมีจิตใจแบบนั้นที่จริงตามลักษณะของพ่อเลย
พ่อนี่เป็นประธานสะพานมีแต่เมตตาคน แต่ลูกสาวทำไมไม่รู้จัก
ว่าพ่อเนี่ยมีความรู้สึกยังไงกับลูกที่มอบมรดกให้
ทั้งๆที่เขามีที่เมืองอุบลนะครับจำนวนมาก
ทีนี้ลองไปพูดคุยกับภรรยาใหม่ของคุณพ่อนะคะ ครับ
คุณเบญญาภาบอกว่าอยู่กินกับคุณพ่อเนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
เรียกเรียกสามีเนี่ยว่าพ่อนะคะดูแลทุกอย่าง
ก็ไม่เคยมีปัญหากับอดีตภรรยาหรือว่าลูกสาวคนโตนะคะ
ก็ต่างคนต่างอยู่อยู่คนละหมู่บ้าน
แต่มีลูกสาวคนเล็กแล้วก็ลูกเขยอยู่ด้วยเพิ่งจะมีปัญหากันช่วงปีใหม่
เพราะลูกเขยคนเล็กเนี่ยไม่พอใจที่ไก่ของพ่อตาที่เลี้ยงไว้เนี่ย
ไปคุ้ยเขียผักที่เขาปลูกไว้ แล้วก็ไม่พอใจที่หมาไปเห่าเขาด้วย
ลูกเขยก็เลยใช้ไม้คว่างใส่หมาเกือบจะไปโดนพ่อตา
ทีนี้พ่อตาก็ตอบว่าลูกเขยลูกเขยทำไงคะไปฟ้องลูกสาวคนโตที่เป็นเจ้าของที่ดิน
หลังจากนั้นก็มาขับไล่ทั้งที่เธอไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะ
อยากจะร้องขอความเป็นธรรมทุกวันนี้คุณผู้ชม
เธอมีรายได้จากการรับจ้างเลี้ยงหมาเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
พ่อแม่ก็ตายไปหมดแล้วนะคะถ้าเธอถูกขับไล่แบบนี้
แล้วถ้าเกิดว่าถูกไล่ออกจริงเนี่ยแล้วเธอจะไปอยู่ที่ไหน
เธอถามแบบนี้ค่ะ คอยทำกับข้าว
งงว่ามาขับไล่หนูทำไม
ซึ่งผิดใจอะไรกันก็ไม่เคย ไม่มีค่ะ
หนูคิดว่าเขาอยากให้พ่อเสียชีวิตเพราะเขาไม่อยากส่งเสียต่อ
เพราะเขารู้ว่าถ้าไม่มีหนู

ไปคุยกับลูกสาวของคุณพ่อคนโตนะคะ
ชื่อว่าคุณนงเยานะคะยอมรับบอกว่า
ทนไม่ไหวที่ภรรยาใหม่ของพ่อเนี่ยชอบไปโกหกชาวบ้านต่างนานา
โดยเฉพาะประเด็นที่ยุให้พ่อยึดที่ดินคืน
ทั้งที่เธอเป็นคนถ่ายถอนคืนมากว่า ห้าแสนบาท
ไม่อย่างนั้นนะที่ดินผืนนี้คงถูกยึดไปแล้วอะค่ะ
ที่ผ่านมาให้พ่อและภรรยาใหม่อยู่ในที่ดินนี้อย่างสุขสบาย
จ่ายค่าน้ำค่าไฟให้ให้เงินเดือนพ่อเดือนละสามพันบาท
ไม่เคยทอดทิ้งนะคุณนงเยาบอกแบบนี้
แต่กลับมาทำให้เธอแล้วก็แม่ทุกข์ใจ
ก็เลยทนไม่ได้แต่ก็ยืนยันนะคะว่า
ไม่ได้ไล่พ่อยังเคารพและให้เงินพ่อเหมือนเดิมค่ะ
ข้อเท็จจริงก็คือว่าพ่อขับไล่เราก่อน
ขับไล่ลูกกับขับไล่น้องเขยออกจากพื้นที่
เราก็เลยอยาก แล้วพ่อให้เหตุผลว่าในการขับไล่ของเราคือ
อยากจะได้ที่คืนอยากจะได้สมบัติคืนทั้งหมดเพื่อจะเอาไปให้เมียใหม่
พวกพี่ก็เลยไม่ยอม ก็เลยมีความรู้สึกว่า
ถ้าเกิดเขาทำนิสัยแบบนี้พี่ก็จะไม่ให้เขาอยู่ในพื้นที่ของพี่เหมือนกัน
เพราะว่าพี่เป็นคนถ่ายถอนแต่ไม่ได้ขับไล่พ่อ
ถ้าเกิดเขาอยู่เฉยไม่ได้สร้างปัญหาหรือไม่ได้สร้างความลำบากใจ
เขาก็อยู่เพราะเขาก็อยู่แบบนี้มาตั้งห้าปีหกปีแล้ว
แต่มันประเด็นมันอยู่ตรงนี้คือมายุโยงให้พ่อมาเอาสมบัติกลับไปหมด
มันก็เลยทำให้เราโมโห นี่เราก็ให้ฟังสองฝั่งนะฮะ ไม่รู้ว่าจะบทสรุปแบบไหนยัง ค่ะ